ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่โกดังของเรา
แล้วรู้สึกเหมือนว่ามีคนอยู่ในนั้นด้วย

อาจจะนึกว่าเป็นโจรหรือเปล่า เออ อาจจะนึกว่าเป็นโจร
คนนี้ค่ะทำแบบนี้ยิงเลยค่ะ

ยิงไปเลยสามนัดสรุปมีศพด้วยนะคะ ครับ

เห็นชายร่างทวมคนหนึ่งเนี่ยเดินออกมา

หลังเกิดเหตุแล้วนะคะ

ตลาดเช้าชายาอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานีค่ะ

ก่อนจะขึ้นรถกระบะขับออกไป
แล้วก็มีชายรูปร่างผอมเดินตามออกมา

อันนี้เป็นเวลาห้าทุ่ม
สามนาทีตามเวลากล้องวงจรปิดนะคะ

ตีสองครึ่งของวันที่สิบสองมกราคม

กู้ภัยเข้าตรวจสอบเพราะได้รับแจ้งว่า
มีคนตายอยู่ในโกดังเก็บลูกชิ้น

นุ่นสังหรือในกบอายุยี่สิบสี่ปี

ถูกยิงเข้าราวนมสามนัด
ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามม.

แล้วก็ส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลชายา

รุ่งเช้านายกิติวัฒน์แจ้งอักษร

เจ้าของร้านที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนก่อเหตุ

ค่ะ เขากำลังจะไปซื้อของในตัวเมืองสุราชเอกใจว่าเอ๊ะ
เหมือนจะลืมล็อกประตูร้านก็เลยย้อนกลับมาระหว่างนั้นเหมือนเห็นเงาคน
ก็เลยตะโกนถามว่าใครอะแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
เลยยิงเลยค่ะยิงไปสามนัดพอเปิดไฟปุ๊บอ้าว
เป็นในกบรู้จักกันเคยมาช่วยงานที่ร้านบ่อยด้วย
หลักข้องหรือไม่ถึงไม่ถึงคนแกน้องยิงเขาหลัก
ก็ไปรักข้องเหรอ แล้วก่อนหน้านี้เคยมีอะไรขัดแย้งกันมั้ง
คือมีโกรธกันมีรบกันอะไรประมาณนี้
ไม่ไม่ไม่คือมาเข้าไปเมื่อผมเอาไปไม่ไม่พอ

ซึ่งน้องคิดปื้อได้ยิงเขาอะ

ทีนี้เราได้คุยกับ
นิวชอบมาเล่าให้ฟังว่าของกับเงินสดที่เก็บไว้ในร้าน
ส่วนป้าของมิวก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
รู้ข่าวแล้วว่าหลานก่อเหตุยิงคนตาย
ตกใจมากเพราะว่ามิวเป็นเด็กตั้งใจทำมาหากิน
ยืนยันเลยว่าหลานชายน่าจะทำไปด้วยความไม่ตั้งใจ
เพราะก่อเหตุเสร็จก็ไปมอบตัวกับตำรวจเอง

ตัวแล้ว เขาบอกว่าเขายิงคิดว่าเป็นโจร เขาบอก
อย่างนั้น นิวอะเขาก็โอเคเขาก็เป็นเด็กดีเขาก็ช่วยพ่อแม่ค้าขาย

จ้าแล้วแม่ก็เพิ่งเสียเร็วนี้ลูก

ใช่ก็ดูแลร้านคนเดียวลูก
หลังเกิดเหตุเนี่ยเท่าที่รู้เนี่ย
เขามอบเขาเป็นรับสารภาพไหมว่าเขา
เขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนยิงจริง

พอยิงเสร็จแล้วเขาก็เดินมามอบตัว

เดินมาที่โรงพักมามอบตัวเลยลูก
พอมอบตัวแล้วนะฮะตำรวจก็คุมตัวนายมิว
หรือว่านายกิติวัฒน์เจ้าของร้านลูกชิ้น

ในที่เกิดเหตุแล้วก็ที่บ้านพักนะครับ
ซึ่งผลการตรวจค้นก็พบอุปกรณ์การเสพยาไอซ์ในโกดังร้าน

นายมิวรับสาภาพว่าก่อนจะก่อเหตุได้เสพยาไอซ์มา
ทีมข่าวก็สอบถามนายมิวเหมือนกันนะครับ
ว่ายังยืนยันหรือไม่ว่าเป็นการไม่ได้ตั้งใจ
เพราะคิดว่านายกบเป็นโจร
คือตะโกนถามแล้วว่าเป็นใครเป็นใคร
แต่ไม่มีคนตอบก็เลยยิงไปฟังเสียงของนายมิวผู้ก่อเหตุหน่อยครับ ยิงเพราะเป็นโจรจริงไหมฮะหรือว่า ใช่ครับ ยิงเพราะว่าเป็นโจร

ไม่ได้นัดครับ ครับ เออแต่ยอมรับว่า
รู้จักกับผู้ตายไหม รู้จักครับเป็นเพื่อนครับ
มิวมิวเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหม อ่า ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแต่ทำไมมองไม่ออกแยกไม่ออกว่าเพื่อน

ตอนนั้นได้คุยไหมว่ามึงเป็นใครอะไรอย่างนี้

คือเห็นมากกว่านั้นครับอะไรนะมากกว่านั้น

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ตำรวจก็ยังไม่ปักใจ

ขณะที่ทางฝั่งของญาติผู้ตายนะครับ
แม่ของนายกบผู้ตายก็คือนางชายาพาทองเมืองนะครับ
บอกว่าเธอก็ไม่เชื่อว่านายมิวจะคิดว่าลูกชายเป็นโจร
และก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ
ลูกชายก็ได้ไปปรึกษากับเพื่อนอีกคน
ว่าพักนี้นายมิวเป็นอะไรไม่รู้
พูดจาอะไรแปลกเหมือนคนหลอนยา
จากนั้นลูกชายก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปช่วยงานนายมิวที่ร้าน
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับลูกชายก็มักจะไปช่วยงานนายมิวเป็นประจำนะฮะ
ฟังเสียงแม่ของนายกบผู้ตายนะครับ ไม่แน่นอน ไม่แน่นอนเลยว่าพวกโจรคือไปลักอะไรลักลูกชิ้น มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาได้ค่าแรงจากพี่
วันเป็นพันเขาจะไปรักลูกชิ้นถุงละสามสิบห้าบาท แล้วที่ ก่อนที่จะไปเนี่ยเขาบอกคุณแม่ไหมคะว่าจะไปช่วยงานของมิว ไม่เขาช่วยอยู่ตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วตั้งแต่แม่ของมิวเขาตายเป็นโควิดตายอะ เขาช่วยตั้งแต่นั้นแล้ว อ๋อ ก็แปลว่าจะเข้าออกร้านก็ปกติอยู่แล้ว แล้วจุดประสงค์ที่ยิงคิดว่าเกิดจากอะไร ใช่ใช่ ไม่รู้พี่ไม่รู้หลอนยาหรือเปล่า
รู้เหมือนกัน ลูกชายพี่พี่ส่งไปบำบัดแล้วเพิ่งกลับมา เออนะฮะแม่ของนายกบผู้ตายก็เชื่อสามเรื่องนะฮะคือลูกชายของเธอไม่ใช่
ไม่ได้ไปขโมยลูกชิ้นนะฮะแล้วก็ไม่เชื่อว่านายมิวไม่ได้ตั้งใจยิง

นายมิวหลอนยานี่อันนี้แม่ของคนตายนะครับ
ทั้งนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหานายมิวสี่ข้อหาครับ

พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็สารเสพติดในร่างกาย
ก็ต้องตั้งไว้อีกหนึ่งข้อหานะครับ
ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ชุดสืบสวนสพชายา
ได้เชิญตัวพยานอีกสองคนมาสอบปากคำ
เบื้องต้นทั้งสองคนที่เป็นพยานเนี่ยนะครับ
ให้การว่านายมิวมักจะพกอาวุธปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลา
และขณะเกิดเหตุทั้งสองคนก็อยู่ในร้านด้วย
นี่ฮะพยานสองคนนี้เป็นพยานปากเอกพอสมควรนะครับ
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
คดีนี้ต้องมีความคืบหน้าแน่นะฮะ
ล่าสุดนะครับตำรวจก็คุมตัวนายมิว

เป็นอุปกรณ์การเสพยาไอซ์และอาวุธปืน สิบเก้า

โดยพบว่านายมิวก็ยังคงมีอาการเหม่อลอยพูดจาวกวนแล้วก็พูดจาสับสนด้วย